ดูอีกหนึ่งเรื่องครับมีผู้ชายวัยยี่สิบเจ็ดปีครับ
ด้วยความที่ไปเห็นเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
บุกเข้าไปในบ้านเขางัดบ้านเขาจะพยายามไปปลุกปั้มข่มขืนเขา

ตำรวจนำตัวนายอานนท์หรือว่านนชัยมั่นคงอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาคดีกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
แล้วก็ไปบุกรุกยามวิการไปสอบสวนที่โรงพักชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
มีการตรวจปัสสาวะก็พบว่ามีสารเสพติดด้วยฉี่ม่วงนะครับ
นายนนท์เนี่ยรับสารภาพว่าก็เสพยาบ้าไปหนึ่งเม็ด
พร้อมกับรับสารภาพได้ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยปั่นจักรยานผ่านบ้านหลังนี้
อยู่ที่ตำบลบางเก่าอำเภอชะอำแล้วก็งัดประตูบ้านเข้าไป
ไปเจอเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีนอนหลับอยู่
แล้วก็เห็นเขาแล้วก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาครับ
ใช้กำลังปลุกปล้ำเขานะฮะแต่ผู้เสียหายส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ตัวเองก็เลยตกใจวิ่งหนีออกหลังบ้านไป
ส่วนกรณีที่ป้าของผู้เสียหายกล่าวหาว่างัดบ้านเพื่อจะไปก่อเหตุชิงทรัพย์เนี่ย
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะวันนั้นเนี่ย ไปหาฟืนในป่าแล้วหิวน้ำ
แล้วก็จะไปขอกินน้ำในบ้านเฉย

มีอารมณ์ขึ้นมาก็เลยก่อเหตุจะข่มขืน
ขอกินน้ำนี่ไม่ต้องขอเจ้าของบ้านก่อนเหรอ

เฉยนะฮะตำรวจก็โอ้โห

บุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืน
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี

โดนไปสามข้อหาก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ